มีคนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ
เขาบุกไปงัดกระจกห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง

แฟนกลับบ้านนะคะบ้านอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้พอเข้ามาปรากฏว่า

รู้จักกันนะคะแต่มาก่อเหตุแบบนี้ช่วงกลางดึกนะคะ

ก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดด้วย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหอพักแห่งหนึ่งนะคะ

ใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองเปิดให้มันสว่าง
แล้วก็งัดบานเกล็ดเข้าไปเข้าไปในห้องพักห้องหนึ่ง
ห้องพักนี้นะคะอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ
และหลังจากนั้นก็ปีนเข้าไปในห้องหายเข้าไปแบบนี้
เจ้าของหอพักทำยังไงคะ
ก็เอาภาพภาพนี้ค่ะไปโพสต์ให้ช่วยกันตามหาคนร้าย
บอกว่าคนร้ายงัดหน้าต่างปีนเข้าห้องโชคดีที่แฟนไม่เป็นอะไร
พร้อมเตือนภัยหากใครรู้จักให้แจ้งชื่อที่อยู่คนร้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ผู้เสียหายซึ่งก็เป็นเจ้าของห้องที่ถูกงัดเข้าไป
ชื่อว่านางสาวนกหิรันมา
เล่าให้ฟังบอกปกติแล้วตนกับแฟนเช่าห้อง
แล้วก็อยู่กันด้วยอยู่ด้วยกันหลายปีแล้วนะเพราะว่าใกล้ที่ทำงาน
แต่ทีนี้วันเกิดเหตุแฟนเดินทางกลับบ้าน
ที่อำเภอพระยืนในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
สำหรับผู้ก่อเหตุรู้จักกันค่ะ

ทีนี้ช่วงค่ำผู้ชายคนนี้ตอนแรกเข้ามาหาแล้วนะ

ตอนนั้นตัวเองก็พูดคุยด้วยเพราะว่าก็รู้จักกัน
เคยเจอหน้ากันเพราะเป็นเพื่อนของเพื่อน
ทราบว่าผู้เสียหายอยู่คนเดียว

หลังจากนั้นย้อนกลับมาอีกทีในช่วงตี๔

สิคะงัดหน้าต่างเข้ามาไปในห้อง

เนื่องจากแสงไฟจากมือถือของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ

ผู้เสียหายก็คือนางสาวนกก็เลยออกอุบายขู่ว่า

ไม่งั้นเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับผู้ก่อเหตุ
ก็เลยยอมกลับออกไป

รูปแต่อยู่ในคลิปน่ะไม่ใช่ แล้วทีนี้หนูก็ว่า ไม่ใช่ยังไง เพราะว่าพี่มายืนอยู่ข้างๆหนูในห้อง
แกบอกว่าไม่ใช่ แล้วเมื่อกี้ก็คุยกันเพิ่งทะเลาะกันไป แกบอกว่าทำอย่าง
นี้เพราะอะไรไปทำอะไรให้หนูก็บอกพี่
ลายนิ้วมือพี่เขาก็มาเก็บนะ
แล้วตอนที่หนูไม่โวยวายคือหนูเห็นหน้าพี่ก่อน
ถ้าวันนั้นหนูไม่เห็นหน้าพี่หนูโวยวายนะ
ใช่ไหมถ้าโวยวายขึ้นหนูก็ไม่รู้ว่าแกจะทำอะไรหนูบ้าง

ผู้ต้องหาก็คือคนร้ายข่มขู่
เกรงว่าตัวเองกับแฟนจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยรีบเข้าไปแจ้งความให้ตำรวจติดตามตัวนะคะ